สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ การเมืองเรื่องนี้ต้องตามเรื่องอะไร
ก็เรื่องที่คุณน้ำแข็งเกริ่นไว้ เรื่องของสสบัญชีรายชื่อ
เพราะอีกจากนี้ไปอีก สี่ห้า วัน จะถึงวันที่พรรคจะต้องไปสมัครสสบัญชีรายชื่อ
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะเป็นความยุ่งยาก ของหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรค
พักการเมืองทั้งหลายกลายเรื่องบัญชีรายชื่อนี่แหละ
ความยุ่งยากในการจัดอันดับสอสอบัญชีรายชื่อ
คือผู้สมัครสอสอเขตเนี่ย สมัครแล้วก็มีโอกาสลุ้น
จนกว่าจะถึงวันเลือกตั้งว่าคนจะเลือกหรือไม่ได้เลือก
ได้เป็นหรือไม่ได้เป็นขึ้นอยู่กับคนเลือกหรือไม่เลือก
แต่ว่าผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อเนี่ย เอาว่าพอเห็นลำดับว่าตัวเองอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่แล้ว
แล้วพอประเมินได้ว่าพรรคที่ตัวเองสังกัด จะได้บัญชีรายชื่อกี่คน
ก็รู้ได้เลยครับว่าตัวเองจะได้เป็นสอสอหรือไม่ได้เป็นสอสอ
ไม่ต้องรอวันเลือกตั้งหรอก รู้กันในวันสมัครนั่นแหละ
ฉะนั้นการจัดอันดับสสปฏิลิสต์เนี่ย
มันจึงเหมือนคำพิพากษาชี้ชะตาตั้งแต่วันเริ่มสมัคร
ทีนี้มาดูว่า ในมุมของพรรคการเมือง
การจัดอันดับเขาคำนึงองค์ประกอบอะไร
ผู้สมัครที่มาจากกลุ่มทุน
กลุ่มทุนเนี่ยเป็นผู้บริจาคเงินให้พัก
พรรคก็ต้องเกรงใจกลุ่มทุน
ใครมาลงสมัครบัญชีรายชื่อ ก็ต้องจัดอันดับให้เขามั่นใจว่า
อยู่ในกลุ่มเซฟโซนได้เป็นสส
ไอ้คลั้นจะให้เขาไปสมัครสอสอเขต ก็ไม่มีทางหรอกครับ
เพราะส่วนใหญ่แล้วไม่ได้ทำพื้นที่ล่วงหน้าเอาไว้ก่อน
หาเสียงก็ไม่เป็น โอกาสที่จะเป็นสสยาก
แล้วการสมัครสอสอบัญชีรายชื่อ
ก็ต้องอยู่ในอันดับที่เป็นเซฟโซนอย่างที่ว่านั่นกลุ่มทุน
กลุ่มที่สอง ผู้สมัครสสเก่า
ที่เขายอมหลีกทางให้พักส่งคนอื่นลงไปในเขต
ที่ตัวเองเคยเป็นสสแทน แล้วขยับ ขึ้นมาเป็นบัญชีบัญชีรายชื่อ
อันนี้ก็ต้องคำนึงเหมือนกันว่า

อันนี้รวมถึงกรรมการบริหารพรรคด้วย

กลุ่มที่สามเนี่ยจะเป็นสสเก่าหรือผู้สมัครหน้าใหม่
ที่หวังใช้เส้นใช้สายของผู้ใหญ่ในพัก

ที่ต้องฟาดฟันตบตีกันเองในพัก
และเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับทุกพัก

เกือบทุกพักเนี่ย จะอุบการจัดอันดับเอาไว้ก่อน
โน่นไปรู้ว่าวันยื่นสมัคร
เห็นแล้วก็ได้รู้ว่าใครอยู่อันดับไหน

รู้แล้วก็ทำอะไรไม่ทันแล้วครับ
ไอ้ครั้นจะถึงต่อให้รู้ล่วงหน้า

พักใหม่ที่จะไปอยู่เขาก็เจอปัญหา
เขาก็ตบตีฟาดฟันกันพอแล้ว
แล้ว คนที่ย้ายไปใหม่จะไปแทรกตรงไหนล่ะ
ฉะนั้นก็จะเป็นประเด็น
เรื่องร้อนในพักอยู่ในตอนนี้
รัฐพาดหัว ชิงปาร์ตี้ลิสต์วุ่น โดนข้ามหัว ตันลาออก
ตันก็คือจิตภัทรกฤษดากร ที่โพสต์ทำนองน้อยเนื้อต่ำใจ
แต่ยังไม่ชัดหรอกครับว่าจะอยู่กับประชาธิปัตย์ต่อหรือลาออก
หรือสละสิทธิ์ไม่ลงสมัคร เหมือนที่อาจารย์แหม่มนิรมนภิญโญสินวัฒน์
สละสิทธิ์ จากการลงสมัครบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐ
หลังรู้ชื่อว่าตัวเองไปอยู่ในลำดับที่ยี่สิบ
โอกาสเป็นสสบัญชีรายชื่อน่าจะยาก
เรื่องแบบนี้เนี่ย ทางออกยังมีครับ
เช่น ถ้าพรรคได้เป็นรัฐบาล
หรือพรรคได้เป็นพรรคร่วมรัฐบาล พรรคก็จะส่งผู้สมัครบัญชีรายชื่อ
คนสำคัญที่เข้าสภาไม่ได้ ส่งไปไหนครับไปนั่งในตำแหน่ง
ไปนั่งในตำแหน่งข้าราชการการเมืองเช่น ส่งไปเป็นเลขารัฐมนตรี
ัญชุดต่างก็ส่งชื่อเข้าไปเป็นกรรมการวิสามัน
เป็นข้าราชการการเมือง
แล้วบางตำแหน่งที่ไปเป็นเนี่ย เช่น
เป็นเลขารัฐมนตรีโอ้
สอสอสอบตกบางคน
มาบอกว่าตอนนี้เป็นเลขารัฐมนตรี โชคดี ที่สอบตก
เพราะถ้าสอบได้ก็ได้เป็นแค่สอสอ แต่ว่า เพราะสอบตก
พักให้มาเป็นเลขารัฐมนตรี มีบทบาทมีหน้าที่มีหน้ามีตามากกว่าเป็นสสตั้งเยอะ
ฉะนั้นนักการเมืองต้องหนักแน่นครับ
นักการเมืองรุ่นเก่าเนี่ยเขาหนักแน่น เขาคงมั่นเขาคงที่
สอบตกสอบได้พักจะให้อยู่ลำดับเท่าไหร่เขาก็อยู่
แต่ว่าคนรุ่นใหม่ มีปัญหา
ตอนนี้พักการเมืองก็จะมีปัญหาเหล่านี้ทุกพัก
ขึ้นอยู่กับวิธีการบริหารจัดการ ว่าจะหาทางออกยังไงของแต่ละพรรค

ฉะนั้นจากนี้ไป คอยดูเถอะ ก็จะมีข่าวเรื่อง
พักนั้นพักนี้มีแรงกระเพื่อมมีคลื่นใต้น้ำอะไรต่ออะไรเยอะแยะ
อันนี้ก็เป็นธรรมชาติการเมือง เราอย่าไปตกใจ
โอ้โหเมื่อวานนี้ประชุมคอรมอ คุยกันเรื่องนี้ยุ่งกันไปหมดเลย
กลายเป็นเรื่องใหญ่ วันนี้ก็เห็นหัวข่าวนี่
คอรมอยกระดับแก้ฝุ่นพิษ จับมือเพื่อนบ้าน ลดการเผา
เพื่อนบ้านก็คือเมียนมาลาว ที่มีอาณาเขตผืนดินติดกัน
รัฐมนตรีต่างประเทศดอนปรมัตถ์วินัยบอกว่า
ท่านได้หารือกับท่านทูตเมียนมาท่านทูตลาวประจำประเทศไทยเบื้องต้น คุยกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
นอกจากนั้นให้ทูตไทยที่ประจำอยู่ในสองประเทศเนี่ย ไปหารือกับทางการของสองประเทศ
แล้วบอกว่าล่าสุด ฝ่ายเมียนมากับฝ่ายสปปลาวรับปากแล้วที่จะแก้ปัญหาเรื่องกัน
นี่เป็นทิศทาง แต่ว่าต้องเผื่อใจไว้นะครับว่า มันไม่ง่ายหรอก ที่จะให้ประเทศเพื่อนบ้าน ไปบริหารจัดการเรื่องนี้อย่างที่เราต้องการ
เพราะ เขาก็ยุ่งยากใจจะไปบังคับให้คนของเขาทำตามข้อตกลงก็คือการหยุดเผา
คนของสองสามประเทศนี้ก็เหมือนคนของเรา ก็คือว่า เขามีจำเป็นมีความจำเป็น
และมีวิถีทางการเกษตร ที่ยังต้องพึ่งพิง การเผา เอาอย่างอื่นมาทดแทนไม่ได้
เพราะการเผาคือต้นทุนที่ต่ำที่สุด เมื่อวานเนี่ยผมหยิบเอาผลกระทบของฝุ่นที่มีต่อเด็ก

ประหลัดกระทรวงหมอโอภาส เป็นคนเปิดเผยเรื่องนี้
แล้วบอกว่าสัปดาห์นี้สัปดาห์เดียวนะ เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่ผ่านมา สองแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ราย
แล้วกลุ่มโรคที่พบสูงสุดได้แก่ กลุ่มโรคทางเดินหายใจกลุ่มโรคผิวหนังอักเสบ และกลุ่มโรคตาอักเสบ

ทบที่นำไปสู่การแก้ปัญหา แล้วก็นำไปสู่หารือกันในคอรมอ.
เป็นเรื่องใหญ่มากครับ แต่ว่าขอให้ทำใจเถอะครับ
วันนี้มีข่าวมาจากเชียงราย ว่าสถานการณ์ฝุ่นดีขึ้นเยอะแล้ว
หลังจากลมมาช่วย แล้วจะค่อยๆดีไปเรื่อยๆ
ให้ทำใจว่าพอสถานการณ์กลับมาสู่สภาวะปกติ
เรื่องนี้ก็ถูกลืม ไอ้ที่บอกว่าจะทำโน่นทำนี่ทำนั่น
จะสั่งการเรื่องนั้นเรื่องนี้ หายหมด เพราะว่าสถานการณ์มันเป็นปกติแล้ว
รอไว้ปีหน้าฟ้าใหม่ สถานการณ์มันเกิดมาอีกทีนึง
เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นี่คือวัฒนธรรมแก้ปัญหา แบบไทยๆครับ
ต้องทำใจว่า เราแก้ปัญหาแบบยั่งยืน เราทำไม่เป็น
เราทำได้แบบนี้แหละ คอยดูกันแล้วกัน
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ